ด้านหลังนี่โอ้โหแม่มาโวย
แม่มาโวยพี่เลี้ยงที่ไปฝากลูกเอาลูกห้าเดือนนะไปฝากเลี้ยงไว้
แล้วทำไมพี่เลี้ยงทำลูกสาววัยห้าเดือนตกจากฟูกที่นอนมา
แล้วหลังจากนั้นพอผ่านมาเป็นเดือนกลายเป็นว่าน้องสมองบวมเหรอ
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมดูหน่อยค่ะนี่คุณแม่ถ่ายรูป ลูกสาวครับ
ลูกสาวเนี่ยเราเรียกว่าน้องจอยละกันค่ะอายุห้าเดือนวัยกำลังน่ารักเลย
แล้วแม่บอกว่าคุณแม่คือคุณแม่อภิญญาแจ่มสว่างนะคะ
แม่ไปแจ้งความกับตำรวจค่ะบอกว่าคุณตำรวจ คุณตำรวจสพหนองปลือ
อันนี้คือที่ชนบุรีนะคะลูกเนี่ยที่เห็นหัวแบบใหญ่แบบนี้
เพราะว่าลูกมีอาการเลือดข้างในสมองและสมองบวม
ตอนนี้ลูกอยู่ที่โรงพยาบาลชนบุรีก็ถ่ายเอารูปถ่ายมาให้ดูค่ะ
เพราะว่าอะไรแม่เล่าให้ฟังว่าลูกสาวคนนี้นะแม่ไปจ้างพี่เลี้ยง
ให้ดูแลแบบดูแลแบบอยู่ด้วยเลยอะค่ะ เดือนหนึ่งอะหกพัน อืมอืม
ทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยย้อนไปเมื่อวันที่เก้าเมษา
พี่เลี้ยงโทรมาบอกว่าคุณแม่ ตอนนั้นน่ะคือพี่เลี้ยงหันหลังอยู่
แล้วน้องจอยเหมือนกับอยู่บนเตียงอยู่บนฟูกอะค่ะคุณผู้ชม
ฟูกที่นอนปรากฏว่าน้องตกจากฟูกแต่ฟูกไม่สูงนะ
แม่ก็รีบไปดูอาการแล้วเห็นว่าลูกในตามันมีเส้นเลือดฝอยใช่ไหมคะ
เส้นเลือดฝอยเหมือนกับเส้นเลือดฝอยแตกอะแต่ว่าหัวหัวก็มีรอยแดงแต่ไม่บวมนะ
ตอนแรกแม่จะพาลูกไปหาหมอแหละแม่ก็ดูอาการที่บ้านก็เออ
น้องก็ดูยังปกติก็กินนมได้ดูล่าเริงอะไรปกติ
ก็เลยไม่ได้พาไป แล้วทีนี้แม่ก็เอาไปให้พี่เลี้ยง ครับ
ช่วยดูอาการต่อก็ยังย้ำเลยว่าฝากดูด้วยนะ
ถ้าเกิดน้องมีอาการผิดปกติอะไรบอกด้วย ในภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ
คือฟูกที่นอนความสูงมันประมาณเนี้ยค่ะเนี่ย จนมาสิ้นเดือนเมษานะ
พี่เลี้ยงแจ้งมาว่าคุณแม่ลูกสาวหัวบวมอย่าลืมนะ
ตกฟูกเก้าเมษาสิ้นเดือนเนี่ยพี่เลี้ยงแจ้งมา
แล้วพี่เลี้ยงถามว่าแม่น้องจะเป็นโรคหัวบาดไหม
พี่เลี้ยงเองก็ไม่สบายใจแม่ก็กำชับบอกว่ายังไงพี่พี่เลี้ยงช่วยดูอาการแบบใกล้ชิดหน่อยนะคะ
พี่เลี้ยงก็แจ้งว่าน้องน่ะปกตินะ อาการปกติยังมีการถ่ายคลิปมาให้คุณแม่ดูเลย
แบบว่าก็เล่นได้แล้วก็นั่งแบบนั่งเก้าอี้ของเด็กได้อยู่ปกติอะค่ะ
แต่จู่พี่เลี้ยงแจ้งแม่มาว่าไม่อยากรับเลี้ยงลูกสาวแล้ว
แม่ก็เลยไปรับลูกสาวมาเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคม
แปลว่าหลังจากตกฟูกเก้าเมษาแล้วไป รับลูกมาเก้าพฤษภาคือผ่านไปเดือน นึงนะ อืม เดือนหนึ่งเออ
พบว่าลูกสาวหัวโตผิดปกติ แม่รีบพาไปหาหมอเลยแล้วหมอบอกว่า อืม
คุณแม่น่าจะมีเลือดคั่งหรือว่ามีน้ำคั่งอยู่ในสมองนะ
อันนี้หมอสันนิษฐานเบื้องต้นนะคะจากการดู เพราะว่าน่าจะเกิดจากการกระทบกระเทือนอย่างหนัก
แล้วมันเกิดขึ้นมาเป็นเดือนแล้วไงนับจากวันที่น้องตกฟูกหมอบอกว่าต้องเร่งผ่าตัดอย่างเร่งด่วนเลย
กลายเป็นว่าเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาที่ผ่านมาน้องผ่าตัดนะคะ แล้วตอนนี้น้องก็รู้สึกตัวแล้ว
ทีนี้ เราฟังข้อมูลจากฝั่งคุณแม่แล้ว ฟังจากฝั่งพี่เลี้ยงเด็กบ้างค่ะ ครับ
เพราะว่าทางฝั่งพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยพาไปดูบ้านหลังที่รับเลี้ยงน้องจอย
เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแล้วก็ข้างในก็จะมีเนี่ยค่ะพวกอุปกรณ์เครื่องเล่นสำหรับเด็ก
แล้วในบ้านเป็นยังไงพาไปดู พี่เลี้ยงเด็กเนี่ยคือคุณกัลยากัลยวัฒน์นะคะ
บอกว่าอ๋อข้างในบ้านน่ะเหรอก็จะปูที่นอนให้เด็กนอนเปิดแอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
แล้วก็มีเด็กที่เลี้ยงอยู่เนี่ยทั้งหมดหกคน จุดที่น้องจอยตกเนี่ยตกตรงไหนล่ะ อืม
นักข่าวของเราก็อยากรู้ค่ะพาไปดูด้วยนะที่นอนจุดที่น้องตกเนี่ยเป็นที่นอนขนาดสี่ฟุตนะ
สูงสักเขาบอกสูงเจ็ดนิ้วเหรอเจ็ดนิ้วมันวันเท่าไหร่ดอกคืบหนึ่งไหม
คืบนึงอะคืบหนึ่งได้ประมาณคืบหนึ่ง
คือที่นอนตรงนี้ดูสิวางอยู่กับพื้นความสูงเท่านี้เลยคุณผู้ชม
แล้วเขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุเก้าเมษาน้องจอยเริ่มกำลังคว่ำตัว
แล้วก็ดีดตัวใช่ไหมเด็กห้าเดือนแล้วน้องพลิกคงจะพลิกมาตกที่นอน
ร้องไห้ไม่หยุดเลยค่ะเส้นเลือดที่หางตาซ้ายเนี่ยแตกทีนี้แม่ก็เลย
ก็เลยรีบบอกแม่แม่ไม่ได้พาน้องไปหาหมอเพราะว่าแม่พากลับมา
แล้วก็ฝากให้ที่บ้านเลี้ยงเด็กดูอาการแต่ทีนี้ระหว่างนั้นเนี่ย
แชทกับแม่เด็กตลอดนะแม่ก็ย้ำว่าถ้าเกิดมีอะไรผิดปกติ
รีบบอกแม่นะ ซึ่งมาสังเกตเห็นว่าอาการน้องจอยหัวบวม
แม่น้องบอกว่าจริงเป็นกรรมพันธุ์นะที่บ้านก็เป็นกันทุกคน
หัวใหญ่แบบนี้ค่ะฝั่งพี่เลี้ยงน่ะบอกว่า กังวลเหลือเกินอะ
พาน้องจอยไปเอ็กซาเรย์ที่โรงพยาบาลบังละมุง

แล้วก็เพิ่งรู้ว่าพ่อแม่น้องเข้าแจ้งความ
ตัวฝั่งบ้านของที่รับเลี้ยงเนี่ย
ก็ไปให้ปากคำนะเอาหลักฐานต่างไปยืนยันว่า
อันนี้เรากำลังถูกกล่าวหานะ

แล้วก็อยากได้รับความเป็นธรรมในส่วนนี้ด้วย
ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวต้องไปพิสูจน์ต่อนะคะ
ว่าอาการของเด็กมันเกิดมาจากอะไรกันแน่
เพราะว่าตอนแรกทางพี่เลี้ยงเองเขาบอกว่า
สังเกตแล้วแหละตอนที่รับน้องมาเลี้ยงน้องอาเจียนบ่อย
ยังบอกแม่อยู่เลยว่าแม่เปลี่ยนนมไหม
ก็เลยไม่รู้ว่าอาเจียนมันเป็นส่วนหนึ่งของสาเหตุอะไรด้วยหรือเปล่านะคะ
แต่ถ้ามีการกระทบกระเทือนที่ศีรษะ แล้ว ครับ
แล้วมีการอาเจียนนั่นเป็นสัญญาณหนึ่งนะ

สมองหรือว่าอวัยวะภายในเนี่ยได้รับความกระทบกระเทือนนะครับ
ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงต้องสังเกตดูนะครับผู้ปกครองนะครับ
หรือว่าคนทั่วไปก็ตามแต่ผู้ใหญ่ด้วย